คุณผู้ชมทีนี้มาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกแบบเศร้าใจ

ผู้ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีเราเรียกว่าคุณตาได้แล้วนะฮะ
คุณตาค่ะแกเครียดช่วงโควิดระบาดเนี่ยคือทำมาหากินไม่ได้อะ
แกเครียดแกทำไงฆ่าตัวตาย
กลืนตะปูหวังจะฆ่าตัวตาย

ยาวสี่นิ้วสองตัว ยาวสองนิ้วหนึ่งตัว แล้วก็มีลวดเหล็กสี่นิ้วด้วยนะคะ

แล้วคุณรู้ไหมภาพนี้คลิปนี้เนี่ย
คุณหมอเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลดำเนินสะดวกที่ราชบุรีนะคะ

เป็นคลิปผ่าตัดช่วยเหลือคุณตาท่านนี้อายุเจ็ดสิบห้าเห็นไหม

นิ้วสองตัวสองนิ้วหนึ่งตัวนะคะ

มาพบแพทย์มาด้วยอาการปวดท้อง

ติดค้างอยู่ที่บริเวณกระเพาะอาหารด้านขวา
บริเวณลำไส้ใหญ่ด้านซ้ายนะคะ
ก็เลยเอาตัวคนไข้เข้าห้องผ่าตัดทันที

จนกระทั่งการผ่าตัดลุล่วงไปได้ด้วยดี
คุณตาปลอดภัยอะก๊อฟดูนะคะ
พี่เบิร์ตดูสิ่งเหล่านี้ไปอยู่ในท้องคุณตาใช่ นึกถึงตอน

คุณหมอสันติรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลดำเนินสะดวก
บอกว่าผู้ป่วยรายนี้คุณตาเนี่ย
เครียดช่วงสถานการณ์โควิด

ก็เลยกลืนตะปูเข้าไปแล้วก็ลวดเข้าไปนะฮะ

คุณหมอฝากไปยังบรรดาลูกหลาน

จะทำให้เกิดการทำร้ายตัวเองได้ค่ะ
อายุมากมากแล้วแล้วก็อาจจะมี ปัญหาเรื่องสุขภาพจิตบ้างอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับก็อาจจะคิด คิดที่จะทำอะไร ผิดไปจากปกติจากคนทั่วไปได้นะอาจจะคิดอาจจะ ทำ
ตัวเองอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็อันนี้อาจจะต้องให้ พวกเราหรือว่าลูกหลานนะครับ
ช่วยกันดูแลแล้วก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาแล้วเกิดเราไม่สามารถจะช่วยเหลือทันอะไร

ผู้สูงอายุเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
น้อยใจแล้วก็เครียดได้ง่ายเนี่ยนะคะ
เอาล่ะนอกจากลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารแล้วนะคะ
ไส้ติ่งก็ต้องตัดออกไปด้วยนะคะ